พูดถึงเรื่องพื้นที่นะคะพื้นที่ต่างที่มีการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

และที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้มีประเด็นเกี่ยวกับเด็กที่ติดโควิด สิบเก้า
เขาบอกว่าติดจากครอบครัวซะส่วนใหญ่แล้วก็อายุเนี่ยต่ำกว่า สิบสอง
เด็กที่สุดสามเดือนเท่านั้นเองนะคะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ
เอาเด็กเฉพาะต่ำกว่า สิบสอง ปีในพื้นที่เชียงใหม่

บอกว่าส่วนใหญ่มักมีอาการไม่รุนแรงถ้าเทียบกับผู้ใหญ่
แต่ถ้าเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปีมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคปอด
หรือว่ามีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงค่ะ
ก็จะมีผลรุนแรงถึงชีวิตได้
ดังนั้นขอให้ทีมกุมารแพทย์ดูแลเด็กกลุ่มนี้
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอย่างใกล้ชิด
มีทั้งหมดสิบสองรายด้วยกันนะคะ
มีอาการอยู่ในระดับปานกลางหรือสีเหลือง
แต่ไม่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ
แต่ว่ามีหนึ่งรายที่มีอาการภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ
รายมีความเสี่ยงแต่ไม่ปรากฏอาการนะคะ
ในกลุ่มแสดงอาการจะเห็นว่ามีน้ำมูกมีไข้ถ่ายเหลว

ซึ่งไม่ค่อยเล่นแล้วก็มีผื่นขึ้นตามร่างกาย
แต่คุณหมอก็ให้ยาต้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ในกลุ่มเสี่ยงเกิดโรครุนแรงสิบราย
พบว่าอาการค่อยดีขึ้น

จะให้พยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลเอกชน
รวมทั้งโรงพยาบาลสนามรับไปดูแลค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กตำบลแม่แม่คือโรงอำเภอดอยสะเก็ด
ซึ่งแพทย์จำเป็นต้องแยกเด็กที่พ่อแม่ไม่ได้ติดออกมารักษา
เฉพาะตัวเด็กแล้วก็ต้องกักตัวด้วยสิบสี่วัน
อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของเด็กที่ถูกจำกัดพื้นที่
ปกติเด็กแล้วต้องวิ่งต้องเดินต้องทำกิจกรรม
อาจจะส่งผลต่อจิตใจของเขาได้นะคะ
รวมถึงต้องแยกกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ทีนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของเด็กแล้ว
มาดูเรื่องเด็กกันต่อแต่ทีนี้เป็นเรื่องของดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

แต่น้องคนนี้ถูกผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่นอนอยู่ในห้องเดียวกัน
ก็คือเขาไม่ได้แยกเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ
ผู้ใหญ่ดุด่าเด็กไล่ออกจากห้อง
โดยให้เหตุผลว่าเด็กส่งเสียงดังตอนที่โทรหาแม่
คนที่โพสต์เขาก็เห็นค่ะแล้วก็รู้สึกสงสารเห็นใจน้องคนนี้นะคะ
ระบุว่านอนอยู่ได้ยินเสียงคนด่าออกไปดูค่ะเจอน้องนั่งอยู่หน้าห้อง
ถามว่าไปไหนมาน้องบอกไม่ได้ไปไหนแต่ไม่มีที่นอน
โดนผู้ใหญ่ในห้องไล่ออกมาน้องนั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นนะคะ
คนที่เห็นก็เลยงั้นกลับไปเก็บเสื้อผ้าแล้วกัน
ออกมานอนห้องเดียวกันเข้ามาอยู่ห้องด้วยกัน
เพราะน้องนั่งอยู่คนเดียวในช่วงเวลากลางคืน
แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือน้องเพราะมันมืดมากแล้วนะคะ
ถ้าไม่ออกไปเจอน้องน้องอาจจะนั่งอยู่ถึงเช้าก็ได้

คนที่เขาเห็นภาพนี้แล้วเขาก็ไปแชร์ต่อค่ะ